ส่วนสาวคนนี้คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าถ้าไม่วิวก็ไม่ใช่ใบเตย
ถ้าวิวแล้วไม่เป็นกระแสก็ไม่ใช่ใบเตย
ต้องวิวนะเนี่ยต้องวิวด้วยเป็นกระแสด้วย
โอ้โห นี่มันหนาวมากนะเขาทำตัดต่อหรือเปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่
อย่างที่เห็นในไอจีของใบเตยนี่แหละค่ะเป็นคลิปตะลุยหิมะ
ทำเอาตะลึงที่มาตะลุยหิมะกันแบบนี้ทั้งโซเชียลเลยค่ะ
เพราะว่าเธอใส่ชุดบิกินี่ตัวจิ๋วจิ๋วแบบจิ๋วอะจิ๋วอะเข้าใจไหม
จิ๋วมากค่ะคุณผู้ชมและที่มันฮือฮาอย่างที่คุณฮือฮาเนี่ยก็คือ
จากใส่บิกินี่ตัวจิ๋วแล้วยังไปยืนท่ามกลางหิมะสีขาวที่อุณหภูมิเนี่ย
หนาวจัดมากถึงลบเจ็ดองศาแต่ใบเตยบอกว่าอะไรรู้ไหมคุณ
ว่า ชิลๆค่ะอากาศแบบนี้ทำอะไรใบเตยไม่ได้หรอกนะคะ
ส่วนเสียงตำหนิจากหวานใจดีเจแมนใบเตยก็บอกก็ชิล
ก็เคยบอกไปแล้วว่ารับเธอได้ที่เธอเป็นแบบนี้เพราะว่าก็เป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วอะค่ะ
วันนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าด้วยความเป็นใบเตยเนี่ย
มันก็จะเรื่องเสื้อผ้าจะสำคัญที่สุดตั้งใจจะถ่ายอยู่แล้ว
มันเป็นเขาเรียกว่า หนึ่งภาพในชีวิตที่อยากถ่ายอยู่แล้ว
คือแต่ทุกคนจะค่อนข้างตื่นเต้นกับว่าไม่หนาวกันเหรอ
สำหรับใบเตยนะไม่เลยเพราะใบเตยชอบอากาศหนาวมาก
คือช่วงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่มีเซอร์ไพรส์ไม่มีอะไรเลย
เพราะหนูแบบงานหนักมากจนถึงเดือนเมษา
ก็คิดว่าเขาคงเข้าใจเขาอวยพรไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงรวบยอดทีเดียวหลังวาเลนไทยเลย
โอ้โหใบเตยไม่มีเวลาอะไรขนาดนั้น
นั่นน่ะสิแต่มีเวลาไปถ่ายรูปแบบนี้ยืนอยู่เป็นชั่วโมง
ไม่หนาวถ้าเป็นคุณปอดบวมปอดบวมตายเป็นดิฉันเหรอ?

คือเอาจริงนะใบเตยเนี่ยเขาเป็นคนใส่ใจเรื่องของ

จริงเหรออย่างที่บอกใบเตยชอบอากาศหนาวค่ะ
ชิลมากเลยนะเออแต่ว่าในโซเชียลมีเดียเนี่ยพอมีกระแสข่าวแบบนี้เป็นภาพของใบเตยแบบนี้ออกไป
บางคนก็ชื่นชมแต่บางคนก็ไม่ชอบนะ
แต่กระแสชื่นชมมีมากกว่าของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไป
เพราะว่าใบเตยลอยตัวเหนือดราม่ามาก
จริงทำอะไรก็เป็นกระแสไปหมด ก็เป็นกระแสได้เลยนะสำหรับใบเตย สนใจดราม่าอะไร